ครับเกิดความวุ่นวายขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีครับ
สถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนมีผู้หญิงตบกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมน้องชมพู่

เขาตบตีกันแย่งลูกค้าครับ เอ้า
เป็นอาชีพร่วมอาชีพร่วมอาชีพเดียวกันนี่แหละ
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพแต่ว่ามาตบตี แย่งลูกค้ากันแบบนี้ ค่ะ โอ้
ย้ำนะครับการใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อคืนที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน

ทำงานอยู่ในบาร์ญี่ปุ่นอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชา

ตบตีกันยื้อยุดฉุดกระชาก
ดึงผมบ้างดึงเนื้อดึงตัวบ้าง
ตบบ้างตีบ้างหยุมหัวกันแบบนี้

ที่จะมาใช้บริการที่ร้านที่บาร์ครับ
ลูกค้าชาวญี่ปุ่นต้อง
ผันตัวกลายมาเป็นพลเมืองดีห้ามศึก
จากลูกค้ากลายเป็นกรรมการห้ามมวยครับ
กำลังจะมาเที่ยวอยู่ดีมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

พลเมืองดีบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะแบบนี้เป็นประจำ
เราเห็นครั้งแรกยังตกใจเลยนะฮะ นั่นน่ะสิคะ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย
สัปดาห์ละครั้งถึงสองครั้งขั้นต่ำนะ ถ้ามากกว่านั้นก็สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง อุ้ย วันเว้นวันเลยเหรอหรือยังไงเนี่ย ค่ะ
ถี่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าผู้หญิงเหล่านี้ครับก็ให้บริการอยู่ในร้านละแวกแถวนั้นนั่นแหละครับ แต่ก็มักจะทะเลาะกันเองก่อเรื่องกันเอง
ถ้าไม่ตีกันก็จะแต่งตัวโป๊ะว่า

มานั่งอยู่ริมถนนเรียกแขกให้เข้าร้าน

เพิ่มความเข้มงวดกวดขันจัดระเบียบหน่อย
กลัวว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
ในพื้นที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ